จะไปเที่ยวกัน ใช่ ดีใจมาก ไม่เคยเที่ยวกรุงเทพเลย ดีใจไหม แม่ list ที่ไหนไปบ้าง แม่บอกทีมงานที่ไหนไปบ้าง
ไปมากที่สุด เยอะ เยอะอยู่นะ เยอะก็ต้องไปเยอะๆค่ะ

เออ พระมหาเทวีเจ้า รอนางข้าไทยคน

แม่เพคะ ลูกนั้นขี้อยู่อย่าไปถือเจ้าค่ะ ลูกนั้นขี้อยู่

เตรียมไปไหว้สามแม่เดี๋ยวนี้
ไว้สาแล้ว เออ มา ออกแถลง
การบัลลังก์อ่างทองแห่งเมืองทิพย์ของ
พระโรงกำลังเปิดแล้ว ขณะนี้พระมหาเทวีเจ้ากำลังเข้าสู่พิธีการ เรียกว่าอะไรนะ
อวยยศ
ช่ไหมคะอืม กำลังเข้าสู่พิธีการอวยยศนางข้าไทยขึ้นเป็นเจ้านางแห่งเมืองนี้ ครับ ออก
อวยยศให้กับน้องพลอย
บันเทิงไทยรัฐนะคะ ในคราวนี้นะคะมาแต่งตั้งเจ้านางแจ็คนะคะขอให้มีความปังปุริเยยศให้เป็นพระนางคุ้มครองเก้าสิบเก้าคุ้มครองเลยน้องนะในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในคราวนี้เรามายืนที่สวนดอกเพื่ออวยยศให้กับเจ้านางเนสนะคะ แม่
ขอให้เจ้านางจงมีความสุขความเจริญที่การใด

แล้วก็เป็นหมาที่น่ารักตลอดไป
อาจจะนำความการมาประวัตินะครับ

จากพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นัมเบอร์วันค่ะ
ตักน้ำลาย
วันนี้พระมหาเทวีเจ้าอวยไปกี่พุ่มทองคะ
โอ้ยวันนี้หมดพุ่มทองแล้วค่ะ
โอ้ย วันนี้หมดพุ่มทองแล้วค่ะ
ของประคางเมืองทิพย์หมดแล้วค่ะ

สอง โลกนี้จะต้องสงบสุข

เมืองทิพย์ได้เกิดกันแล้ว ออกแถลงการณ์ในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์

ของประกันของเมืองทิพย์ส่งมาใหม่จ้ะส่งมาใหม่จ้ะ

วรุ่นมารอรับแม่เยอะมากเลยนะ
พร้อมยังคุณปองพร้อมไหมคะ
โอ้ยวันนี้หมดพุ่มทองแล้วค่ะ